เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยอุทาหรณ์เตือนใจเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
ท่านที่ต้องขับรถเดินทางไกลต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมให้ดีนะครับ
ทั้งเรื่องของสภาพรถแล้วก็สภาพของร่างกาย
โดยเฉพาะเรื่องการหลับในต้องระวังนะครับ
เช่นนั้นอาจเกิดเหตุการณ์เหมือนกับหญิงวัย สี่สิบหก ปีที่โคราชนะครับ
ขณะกำลังขับรถกลับบ้านจู่ก็เกิดอาการหลับใน
พุ่งชนต้นไม้บาดเจ็บสาหัส

ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งและชาวบ้านช่วยกันพัดวีนางวิไลศพกลางอายุ สี่สิบหก ปี

ติดอยู่ในซากรถเชฟโลเลสสีขาว

ริมถนนสุรนารายในพื้นที่อำเภอด่านขุนทศ

สภาพรถด้านหน้าพังเสียหายยับเยิน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ
และพบว่าขาซ้ายหัก

นางวิไลเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ผู้ตายกำลังขับรถกลับบ้านในอำเภอเทพารักษ์

ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง

ส่วนนี้เป็นวินาทีชีวิตที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ปั๊มหัวใจพานุพงศ์ผาสุกอายุ ยี่สิบ ปี
นอนหายใจรวยรินอยู่กลางถนนปฐุมธานีสายใน

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ไม่อาจช่วยชีวิตไว้ได้

สภาพด้านหน้าพังเสียหายล้อบิดงอ

โดยมีรถกระบะอิซูซูสีดำคู่กรณีจอดอยู่

มีรอยบุบจากการถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน

ยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุ

และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
ขี่มาทางตรงด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
จนเป็นเหตุให้หนุ่มวัยยี่สิบปีคนนี้เสียชีวิต

สีดำพุ่งชนรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำ

ได้รับความเสียหายพังยับเยิน

ชาวขอนแก่นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บ
ลงไปนอนร้องโอดโอยอยู่ริมถนน
มีบาดแผลตามใบหน้าแขนและขาทั้งสองข้าง
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

ก่อนนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงเป็นการเร่งด่วน

แต่จู่รถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายด้านขวาของรถอย่างแรง
ก่อนเสียหลักล้มถลายไปกับพื้นถนน
ผมขัดยางอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็
อยู่ดีก็ได้ยินเสียงปึ้ง

เห็นแต่เขานอนกิ้งออกมาข้างทางครับ
เบื้องต้นตำรวจรอให้ผู้บาดเจ็บรักษาตัว

หาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ปิดท้ายด้วยคลิปอุบัติเหตุที่เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนที่ขับรถผ่านพื้นที่มีการเลี้ยงสัตว์อยู่ริมถนน

จากอำเภอศรีดามุ่งหน้าตัวเมืองนครราชศรีมา
แต่แล้วก็มีวัวเพศผู้วิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถ
ทำให้รถพุ่งชนวัวจนตกลงไปอยู่อีกฝากถนน

แต่ด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย

ไม่มีผู้ใดแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของ
ทำให้คนขับต้องแบกรับภาระค่าซ่อมรถ

ตำรวจสพศรีดาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงประสุทธิ์

มารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไป